ทุกผู้ชมครับมีคุณป้าท่านหนึ่งอายุห้าสิบเจ็ดปีแล้วเป็นคน
สระบุรี มากับลูกชายนะครับมาขอความช่วยเหลือจากทนาย ค่ะ
รณรงค์แก้วเพชรวันนี้ทนายรณรงค์ก็พาไปที่กระทรวง
สาธารณสุขนี่ฮะ แต่นี่คือวันที่มาหาทนายรณรงค์ ท่านนี้นะคะ ค่ะ
เดินเนี่ยฮะขาเนี่ย คือขาข้างขวาเนี่ยตรงน่องข้างล่างนะ ไม่ไหวเนอะ ค่ะ
เมื่อ นู่นนะฮะย้อนไปต้อง ปี ห้าเก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับตอนนั้นเนี่ยคุณป้าขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วมอเตอร์ไซค์ล้ม ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ทับขาข้างขวานะครับ หมอก็ผ่าตัดโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่สระบุรีนะครับ
ผ่าตัดให้บอกว่าต้องดามเหล็กเข้าไปที่กระดูก ดามเข้าไปเนี่ยทั้งหมดเจ็ดเส้น
ทีนี้พอดามเหล็กเข้าไปแล้วเมื่อมกราคมปีหกห้านะครับปีห้าเก้านะครับ ก็มีอาการปวดขาตลอด
มันไม่ใช่ปวดแผลนะ ปวดกระดูกข้างใน ปวดขาเหรอคะ
เมื่อปีห้าเก้าเนี่ยไม่รู้ว่าคืออะไร เมื่อหกปีก่อนไม่รู้เรื่องเลย
ทิ่มแทงกระดูกแล้วมันสีกับเนื้อที่อยู่ที่ขาข้างขวาตรงที่ผ่าตัด
ก็ไปบอกหมอหมอก็ผ่าตัดเอาเหล็กออกให้

คือคุณป้าบอกสิ่งที่รู้สึกผิดปกติก็คือ
พอผ่าตัดครั้งแรกเมื่อมกราคมปีห้าเก้า
ทำไมหมอไม่ค่อยมาเจอหน้าเจอตาฟิล์ม

ให้แต่พยาบาลมาแจ้งข่าว
ทนไม่ไหวมันปวดไม่หายสักทีหมอ
ปวดแบบล้าวไปถึงกระดูก
แบบทำอะไรก็ไม่ได้ทรมานไปหมด

สุดท้ายก็คือหมอก็อะงั้นเดี๋ยวผ่าเอา

เพราะตอนนี้กระดูกก็น่าจะสมานแล้ว
ผ่าเสร็จมกราคมปีหกศูนย์ถอดเหล็กออกหมดแล้วนะ

มันจะค้างอยู่นะแต่ไม่มีผลอะไรกับร่างกายหรอก

ถ้าตายไปก็เผาไปพร้อมกันอะ จากเหล็กเจ็ดเส้นที่ใส่อะมันเหลือเส้นหนึ่งนะ แค่อ่าแค่ ออกมาได้ อ่าป้าก็คิดว่าไม่เป็นอะไรก็ผ่า ผ่าเสร็จ ก็กลับบ้าน กลับมาอยู่บ้านก็เป็นอีก ยังปวดเหมือนเดิม แถมยังมีการอักเสบเป็นหนอง อ่าโอ้โห ก็คือเอาออกมาได้หก เหลือหนึ่งอันคาไว้ อ่าก็เชื่อ หมอเนาะ ยังปวดอยู่ อ๋อ
ปวดทรมานมากแล้วทีนี้เริ่มมีอาการแบบ
ผื่นขึ้นตามตัวเขียวช้ำ เหมือนกับมีอาการผิดปกติ
เกี่ยวกับต่อมน้ำเหลือง ไปหาหมอที่ไหนก็หาสาเหตุไม่ได้ ค่ะ
คลินิกก็หาสาเหตุไม่ได้โรงพยาบาลแถวบ้านก็หาสาเหตุไม่ได้
ลูกชายจบมหก ตอนนั้นอายุสิบแปด
ก็ไปหางานทำไม่ได้เพราะต้องมาดูแลแม่
เพราะแม่เดินไม่ได้แม่เองทำงานก็ต้องให้ลูกคอยขี่มอเตอร์ไซค
ไปรับไปส่งที่ทำงานไอ้คันจะลาออกจากงานก็ไม่ได้
มีลูกชายอีกคนก็ทำงานเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง
ระหว่างทางนี้ จนถึงปีหกห้าปีที่แล้วนะ
ตัดสินใจไปหาโรงพยาบาลแถวบ้านอีกรอบนึง

มันมันยังไม่ทันสมัยพอ

ที่ที่ดอกสว่านนี่คือที่เวลาเอาไว้เจาะอะไรต่างนานาใช่ไหมคะ
เวลาที่เขาแบบผ่าตกผ่าตัด

โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าก็เลยผ่าตัดเอาออกมาให้

ใช่คือคือถ้ากระดูกเป็นอย่างนี้นะตรงเนี่ย
ไอ้ดอกสว่านชิ้นเล็กอันเนี้ย
มันมันคาอยู่อย่างนี้

กระดูกขาท่อนล่างของของคุณป้าจันทรานะ

แล้วมันก็มีส่วนปลายทิ่มมาตรงเนื้อหน่อยหนึ่ง

เพราะฉะนั้นแกจะปวดทั้งกระดูกและเจ็บทั้งเนื้อ
เพราะมันเสียบคาอยู่ในกระดูกและเสียดสีโดนเนื้อทิ้มโดนเนื้อด้วย

หกอ่าถ้าเจ็ดปี
แล้วผ่าออกเมื่อพฤศจิกายนหกห้า

หลังจากนั้นอาการปวดหายเป็นปลิดทิ้ง

ต่อมน้ำเหลืองที่มีปัญหาเดี๋ยวผื่นขึ้นเดี๋ยวลอยจ้ำลอยช้ำลอยเขียวแผลบวมเป็นหนองอะไรต่างนานาหายหมด

เพียงแต่ตอนนี้ยังเดินไม่ค่อยสะดวกเพราะว่าก็อายุเยอะแล้วห้าสิบเจ็ดแล้ว

แต่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาเสียโอกาส

ลูกเขาหางานทำไม่ได้ต้องมาดูแลแม่
ค่าใช้จ่ายในบ้านไม่พอต้องไปกู้หนี้ยืมสินเป็นหนี้นี่ก็อีกหลายแสนบาท
มาขอความช่วยเหลือจากทนายรณรงค์ว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยจะเรียกร้องความรับผิดชอบจากใครได้บ้าง
วันนี้ทนายรณรงค์ก็เลยพาไปที่กระทรวงสาธารณสุข

เพราะว่าวันนี้มาคุยกับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิด้วย
เราต้องกู้เงินจาก มาบางทีกู้เงินมาซื้อยา ซื้อยามารักษา

รักษาขาไปซื้อยาบ้างไปคลินิกบ้างครับ

เงินสากรแล้วก็ออมสินมั่งทั้งสองอย่างค่ะ
เพราะว่าตอนลูกเรียนอยู่แล้วเรามาเจ็บขาเนี่ย
มันไม่มีใครที่จะมาช่วยเหลือเราดูแลเรากัน

เมื่อวานนี้เนี่ยพอพอเป็นข่าวขึ้นมาที่มาร้องขอความช่วยเหลือจากทนายรณรงค์
คุณหมอที่ผ่าตัดให้กับคุณป้าเนี่ยโทรมาหาทนายรณรงค์

แล้วบอกเดี๋ยวผมจะมาชี้แจงว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น

ใช่แล้วก็ผ่าออกตอนตอนปีหกศูนย์อะ

แล้วเดี๋ยวมาเจอกันที่กระทรวงสาธารณสุขนะทนายรณรงค์ก็พาไปตอนเช้า

ผ่านทาง ยื่นเรื่องให้กับทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข

แล้วก็พอดีท่านติดภารกิจไปต่างจังหวัด

ก็เลยให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมารับหนังสือแทน
อืมกลายเป็นว่าคุณหมอไม่ได้มาแล้ว

บอกว่าเหมือนกับมี

ผู้หลักผู้ใหญ่หรือทีมอะไรยังไงบอก
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งชี้แจง
เดี๋ยวให้ทางกระทรวงเนี่ยมาทำความเข้าใจอะไรยังไงให้อีกทีหนึ่งก่อน

ก็ตอนนี้กำลังรอฟังการชี้แจงจากทางกระทรวงอยู่นะฮะ
แต่ว่าผมถามไปทางดรสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ท่านบอกว่ามันมีหลักเกณฑ์ในการช่วยเหลือต่างอยู่
เรื่องการเยียวยาการดูแลในส่วนของสปสชด้วย
แล้วเรื่องความผิดความพลาดเกิดจากขั้นตอนแบบไหนอะไรยังไง
เดี๋ยวจะไปตรวจสอบให้แล้วก็จะดำเนินการช่วยเหลือคุณป้าต่อไป

เขาบอกว่าอีกอันนึงคาไว้ได้ไม่มีผลแหลกการใช้ชีวิตหรอก
ถ้าตายก็เผาไปพร้อมกันได้เลยเนี่ยคือ
คือหมายถึงว่าถ้าไม่ได้เกิดปัญหาอะไรแทรกซ้อน
ก็คือในมุมของหมออาจจะมองว่าณขณะนี้มันยังไม่ได้เป็นอะไร
แต่เขาปวดไงเขาเลยมา ก็ให้มันค้างไปเรื่อย
พอปวดมาปุ๊บ ก็เลยผ่าออกให้แต่มันยังเหลือค้างอยู่อีกอันหนึ่ง

คือตอนนี้มันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นต้องรอเขาตรวจสอบ
ว่ามันตั้งแต่ปีครั้งแรกหรือมันค้างครั้งที่สอง

แต่ถ้าถามว่าทำไมเอาออกให้ไม่ได้แล้วทำไมทางพระมงกุฎ
เอาออกได้ อะ ปีที่ผ่านมาถึงเอาออกให้ได้
ต้องรอการตรวจสอบ รอฟังคำชี้แจงนะคะ